ประเดิมเทปแรกขอประเดิมด้วยนางร้ายในดวงใจแล้วกันนะคะ

ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราพากันไปติดตามพร้อมกันกับพี่แจ๊กกะรีนกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ สบายดีหรือเปล่าคะ
ถ้าพูดถึงนางร้ายยุค เก้าสิบ ค่ะไม่มีใครที่ไม่นึกถึงพี่สาวคนนี้ค่ะ
วันนี้ค่ะแจ๊กกะรีนมีนัดกับพี่สาวสุดสวยซึ่งเห็นแล้วต้องร้องว้าวจริงค่ะ
และเราอยู่กับพี่กิ๊กสุวัจนีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะแหม

เนื่องจากเป็นรายการสบายหนูขอนั่งชิวแล้วกันนะพี่
ได้ค่ะ พี่ถอดรองเท้าส้นสูงแล้วพี่ขัดสมาธิได้ไหม คะ ค่ะ อ๋อ ไม่กิ๊ก
ผู้ชม คือ ตก เอ้ยเอาไม่นั่งเหรอ

คือพี่กิ๊กผอมลงมากไปทำอะไรมาคะ

เฮ้ยสวย พี่ คือคือยังตึงอะ โอ้ค่ะ อ๋ อะถ้าสวย โอเค ยังตึงโอเคพี่ก็อายุเยอะแล้ว เนาะก็พยายามรักษาให้ได้มาก ที่สุด เออ
สบายดีหรือเปล่าคือตอนนี้สุขภาพแข็งแรงแน่นอน
แน่นอนค่ะ ก็ แข็งแรงดีแล้วก็ ดูแลลูกค่ะ ตอนนี้เป็นแม่บ้านทหารบกอยู่ที่บ้าน ค่ะ อ๋อ

น้องเบลล่าทำทำหน้าแบบนางร้ายอะ คือทุกคนพูดถึงพี่กิ๊กสุวัจนีตลอดเลยตอนนั้นเป็นไงบ้างคะ เอ้ยเอ็นดูเบลล่า
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคนเขียนบททุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณพี่ใหม่ขอบคุณพี่หน่อง ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณน้องเบลด้วยแสดงได้เหมือนมากมากกว่าพี่อีก
ตาอย่างนี้ใช่ไหม คะ เออ ถูกก็ทำให้คนแบบ
นึกถึงว่าออฟมาจากไหน ใช่ก็เลย คิดว่าเออตรงนั้นก็อาจจะเป็นจุดประกาย มีoriginal ค่ะ
ทำให้คนย้อนมานึกถึงสุวัจนีบ้าง
พูดถึงการทำงานในยุคนั้นนะคะ
พี่กิ๊กถ้าจำได้เล่นช่องเจ็ดช่องสาม
คือดังมากจริงเป็นไงบ้างพี่แบบชีวิตแวดล้อมตอนนั้น
โอ้ชอบอะรู้สึก ว่าถ้าย้อนกลับไปมันเป็นความทรงจำที่แบบ อืม
มันอยู่ในหัวใจตลอดจนวันตาย
เล่นกี่ปีพี่กิ๊กนางร้ายเนี่ย
เอาว่าพี่เริ่มเล่นละครเนี่ยอายุ
สิบเจ็ดโอ้โห ตอนนี้
สิบสี่ ยี่สิบ กว่าปี เกือบสามสิบ ปี ยี่สิบ
พี่ว่ามันเข้าไปในสายเลือดมันอยู่ลึกไปแล้วล่ะ ค่ะ

แล้วก็มันจะถามว่าจะทำต่อไปไหมถ้ามีโอกาสปุ๊บทำทันที

อันนี้จริงอันนี้ขอขอบคุณอีกทีค่ะขอบคุณผู้จัด
ขอบคุณผู้จัดเลยขอบคุณมากที่ติดต่อกลับมา
แต่ว่าพี่กิ๊กยังไม่พร้อมด้วยโอกาสและภาระของพี่กิ๊กมากมายเหลือเกิน
ก็คือว่าลูกอีกคนนึงก็ยังเล็กอยู่
แต่ว่าจริงเนี่ยพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเจ้าก็จะรับได้เลย
ถ้าสมมุติแฟนละครมาเจอพี่กิ๊กแล้วถามว่าสบายดีหรือเปล่า
พี่ก็บอกพี่ก็ต้องทักเขาว่าสบายดีขอบคุณนะยังจำกันได้หรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยก็ถามเขาจะเมื่อไหร่พี่จะมา

เรารู้สึกว่าเออเขาแบบคิดถึงเราจริงๆ น้ำตาจะไหลเอาจริงๆนะ โอ้ เขารักจริง ๆอ๋อ
ว่าเออยังมีคนเหล่านั้นที่ยังคิดถึงเรา อยู่ อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ใช่ ก็เนี่ยแหละค่ะวันนี้สบายดีหรือเปล่าต้องขอบคุณพี่กิ๊กมากเลย นะคะไว้โอกาสหน้าได้ไปเจอกันได้กอดกันนะ คะ ได้ขอบคุณมากนะคะ ได้ขอบคุณ ค่ะ ได้ เวลาดูละครก็มองแล้วก็เออเห็นภาพอดีตของตัวเองไง
แล้วแบบยิ้มแบบบางทีนั่งยิ้มอยู่คนเดียวก็แบบว่าคนอื่นเขาไม่รู้หรอก
เราก็รู้สึกว่าเออเนี่ยมันคือมันคือเราในอดีตที่เราเนี่ยฝ่าฟันมานะ
มันคืออาชีพที่เราบูชานะ
ดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมอง
ยังอยู่ในดวงใจเราเสมอเลยนะคะ
บอกเลยว่าเห็นหน้าพี่กิ๊กแบบนี้ไม่เปลี่ยนเลย
สวยยังไงสวยอย่างนั้นตอนนี้เป็นคุณมัมแล้ว
เขาจะเรียกลูกเขาว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม
มีอยู่สามเบอร์นะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้
คนเห็นพี่กิ๊กเนี่ยจะอวบหน่อยนะอาจจะเจ้าเนื้อหน่อยแต่ว่า
ตอนนี้พี่กิ๊กเธอกลับมาหุ่นเฟิร์มแล้ว

ออกกำลังกายด้วยการเต้นเขาบอกว่าออกทุกส่วนแบบนี้พี่กิ๊ก
ว่าพี่กิ๊กเนี่ยนะวันหนึ่งไม่ทำอะไร
เลี้ยงลูกออกกำลังกายเลี้ยงลูกออกกำลังกายเท่านี้เลยอันนี้คือ

กิ๊กบอกว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะหวนสู่วงการบันเทิงก็ได้นะคะ

เห็นหน้าพี่กิ๊กปุ๊บคิดถึงนางร้ายเรื่องดาวพระศุกร์

เวลาเราดูเนี่ยดึงคนดูได้อยู่นะ

จริงนะคะแต่ว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้

ยังคงสวยแบบอมตะเหมือนเช่นเคยนะคะ

สบายดีหรือเปล่าของเราจะพาคุณผู้ชม
ไปพูดคุยไปพบเจอกับดารา